คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสนหนองแขมได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในลานจอดรถใกล้ๆกับโรงงานในพื้นที่หนองแขมนะคะ
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอายุสี่สิบห้าปี
แล้วคนที่ก่อเหตุก็มีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเหมือนกันอายุห้าสิบเจ็ดปีคือเหมือนกับทั้งคู่เคยมีปัญหากันมาก่อน
ทะเลาะกันมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างนี่แหละค่ะ
แต่ไปเจอกันพอดีที่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็มีการมองหน้ากัน ตัวผู้ตายถามว่า
มึงมองหน้ากูทำไมมึงมีปัญหาคุยกับกูได้นะเท่านั้นแหละอีกฝ่ายหนึ่งเดินไปหยิบปืนมาเลยอะ
ครับแล้วกระหน่ำยิงแบบหมดแม็กซ์เลยนะคะหลังจากนั้นก็หนีไป ตอนนี้ตำรวจเตรียมออกหมายจับนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในลานจอดรถข้างโรงงานนาโกย่าถนนเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้ซอยสาม
เขตน้องแข็มกรุงเทพค่ะตำรวจ
น้องแข็มไปตรวจสอบไปกับทางมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจำลองบรรจงเกษมาณอายุทยาอายุสี่สิบห้าปี

ถูกยิงเข้าที่ตัวเนี่ยสี่นัดนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่แล้วก็มีปลอกกระสุนตกอยู่สิบปลอกเลยค่ะ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานคนก่อเหตุชื่อว่านายชานุเทพนุ่นแป้น
หรืออดุลอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นผู้รับเหมาเช่นเดียวกันคนนี้ค่ะ
หลังก่อเหตุก็หนีไปนะคะขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดง
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหนีไปคนนี้ทีนี้ค่ะ
จากการสอบปากคำนายประเทืองเมฆสุขใสอายุหกสิบ
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเขาบอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ย
มันเป็นพื้นที่สำหรับจอดรถแต่ก็เป็นที่พักของผู้รับเหมาก่อสร้างด้วย
ก่อนเกิดเหตุเขาก็พักผ่อนอยู่ใกล้ใกล้กับจุดเนี้ยค่ะตอนนั้นเนี่ย
เขาเห็นว่านายจำลองเนี่ยอยู่ในอาการมึนเมาแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับนายชานุเทพ
นายชานุเทพนั่งกินข้าวอยู่กับภรรยากับลูกสาว จนทำให้นายชานุเทพทนไม่ไหวไปเอาปืน
หน่ำยิงใส่นายจำลองคือยิงแบบหมดแม็กซ์อะค่ะยิงเสร็จแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ก็มานั่งก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเพียงแต่เขาถามคนตายว่า
ไอ้คนตายถามคนหนึ่งว่ามึงมองหน้ากู
มีปัญหาอะไรคุยกับกูได้ แล้วเท่านั้นน่ะจบก็ คน
ก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดิน ลัดเมียกับลูกมาผ่านหน้าเมียลูกมาก็ชักปืนมาก็ยิง อืมนายประเทืองคนนี้อยู่ในเหตุการณ์เลยเพราะว่านั่งกินข้าวอยู่กับภรรยากับลูกสาว

แล้วก็นายชานุเทพด้วยครับพอนายจำลองมาถึงเนี่ย
ก็ทะเลาะกันแล้วก็จนเกิดเหตุยิงกันแบบนี้นะคะ
คุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเลขที่
ร้อยสามเปิดเป็นอู่รถหกล้อรับจ้างค่ะก็อยู่ในซอยข้างโกดังเก็บสินค้า
เรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้เจ้าของบ้านเขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังว่าสี่ทุ่มเมื่อคืนค่ะ นายชานุเทพเนี่ย
กินข้าวอยู่กับเจ้าของอู่รถหกล้อภรรยาแล้วก็ลูกชาย
ในวงข้าวนายชานุเทพกับเจ้าของอู่รถเนี่ยเขาก็ดื่มเบียร์กันด้วย
ก็คุยกันเรื่องที่นายชานุเทพจะซื้อรถหกล้อมาวิ่งรับจ้างด้วย
ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่ค่ะคุณผู้ชมนายจำลอง
ขับรถกระบะมาหาเจ้าของอู่รถหกล้อพอดีตั้งใจจะมาคุยด้วย
นายชานุเทพกับนายจำลองก็เลยได้เจอหน้ากันซึ่งทั้งสองคนนี้
เคยทะเลาะกันมาก่อนมีเรื่องระหองระแหงเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างเนี่ยค่ะ
ทะเลาะกันมาระยะหนึ่งแล้วจังหวะที่นายจำลองลงมาจากรถ
มาหาเจ้าของอู่รถหกล้อ นายจำลอง ก็บอกว่ามองหน้าหาเรื่องอะไร
ไปทำอะไรให้เหรอลุกขึ้นมาเคลียร์กันเลยเท่านั้นแหละ
นายชานุเทพนั่งดื่มเบียร์อยู่ไม่พอใจควักปืนที่เหน็บอยู่ที่เอวนะคะ
จ่อยิงไปที่หน้าอกนายจำลองสามนัด นายจำลองล้มลง
นายชานุเทพลุกจากโต๊ะม้าหินอ่อนไปดูว่านายจำลองตายหรือยัง อืม
จังหวะที่นายชานุเทพยืนดู เขายิงไปที่ตัวนายจำลองเพิ่มอีกนะคะ
อีกหกถึงเจ็ดนัดน่ะโอ้โหจนแบบโอ้โหให้มั่นใจว่าตายแน่
พอสิ้นเสียงปืนปุ๊บหนีเลยค่ะ นายชานุเทพก็หนีเลย
กลับไปที่บ้านขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนะคะคือตัวภรรยากับลูกที่อยู่ที่บ้านหลังเนี้ย
ที่เกิดเหตุเนี่ยก็พยายามจะตามไปนะคะแต่ตามไปไม่ทัน
คนที่ยิงนั่งกินข้าวอยู่นี่เห็นลุงบอกนั่งกินข้าวกินเบียร์อะไรอยู่กันตรงนี้
เบียร์ไม่ใช่เหรอลุง อ่าเขานั่งกินกันอยู่ตรงนี้ แล้ว คนตายเขามา
คนตายมาเขาหงองแงงกันมาแต่ก่อนแล้วไง อืม
หลงแห่งกันมาตั้งสองอาทิตย์แล้ว เรื่องอะไรครับ ไม่รู้สิ
ของแห่งมาแล้วเนี่ยวันนี้เมื่อวานมาก็มาด่าก็อีกไม่ใช่เหรอ
มาด่าคนที่ยิงเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนี้ ด่าเขาอีกเนี่ย
นี่คนที่ยิงก็ก็เตรียมไว้อยู่แล้วนะว่าเที่ยวคนไม่ถูกกันแต่ก่อนนั้นน่ะนะ
ก็ต้องเตรียมมาพร้อมอยู่แล้วนะมานั่งกินเนี้ยมาด่าเขาอีกมาด่าเขาทีนี้
เมียคนที่ยิงก็นั่งอยู่ตรงนี้ลุงบอก ยิงผ่านเมียไปต้มหงายท้อง
หงายท้องลุกขึ้นปาดเข้ามาอีกเนี้ย ยิงซ้ำอีก มีเพื่อนบ้านที่ อยู่ติดกับอู่รถหกล้อ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าทั้งนายจำลองกับนายชานุเทพเนี่ย
ไม่ใช่คนในชุมชนนี้ทั้งคู่เลยนะฮะนายชานุเทพเป็นคนจังหวัดสุราชธานี
มาประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้างได้ปีเศษ ส่วนนายจำลองผู้ตายอาศัยอยู่ซอยข้างๆนะครับ
อยู่ข้างโรงงานนาโกย่านะครับทั้งคู่มีปัญหาบาดหมางเรื่องธุรกิจรับเหมาก่อสร้างกัน
ลักษณะนิสัยของนายจำลองผู้ตายนั้นเป็นคนโผงผางเสียงดังพูดจาตรงไปตรงมา
ก่อนหน้านี้บ่อยครั้งนายจำลองมักจะต่อว่านายชานุเทพมือปืนอยู่เป็นประจำ
ก็เลยอาจเป็นสาเหตุทำให้นายชานุเทพที่ปกติแล้วเป็นคนเงียบขรึม
อาจจะเหลืออดแล้วก็เลยก่อเหตุในครั้งนี้ขึ้น
ยิงก็เหม็งเพื่อนชอบด่าคนที่ยิงบ้านอยู่นี้
เขามากินเหล้ากินเบียร์กับบ้านลูกน้องเขา
เมียก็อยู่บ้าน ไม่ได้ไม่ได้ตามไปด้วย ตามไปจอดหลัง เขาเอารถเก๋งตามไป ตามไปอย่างเดียวเขาก็ไปโรงพัก
ส่วนการติดตามตัวนายชานุเทพมือปืนนะครับตำรวจสนหนองแขมก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในละแวกทั้งหมดเลยนะฮะ
เพื่อติดตามเส้นทางการหลบหนีแล้วก็ได้ติดตามตัวภรรยาของนายชานุเทพมาสอบปากคำแล้ว
ทางภรรยาของนายชานุเทพบอกว่าก็ยังไม่สามารถติดต่อสามีได้เหมือนกันนะฮะ
ปมเหตุก็เชื่อว่ามาจากสาเหตุเรื่องปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับอาชีพรับเหมาก่อสร้างที่ทั้งคู่เนี่ยทำอาชีพเดียวกัน
แล้วก็มีเรื่องบาดหมางกันอยู่ ส่วนครอบครัวของนายจำลองก็เดินทางไปที่สอนอนหนองแขมนะคะ
ไปพบพนักงานสอบสวนก็ขอเอกสารในการรับศพนายจำลองเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ